เดินทางไปเกาะติดเกมการแข่งขันและได้ดูเกมสด
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับรายงานทางโทร

นะครับจากการถ่ายทอดสดของคนที่มีโอกาสได้ดูผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์กับเกมในสนามนั้น
จังหวะการเล่นของทีมไทยนั้นยังมีข้อผิดพลาดหรือว่ามีข้อดีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรบ้างครับ
ถ้าดูแล้วนะครับจุดเด่นของทีมชาติไทยเนี่ยก็คือพวกเขาวิ่งสู้ฟัดนะครับ
ส่วนจุดที่ยังเป็นจุดด้อยก็คือในส่วนของแผงหลังนะครับ
ที่บางจังหวะอาจจะยังสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ผ่านเกณฑ์การแข่งขันไปนะครับ
การจบสกอร์เองก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหลายครั้งที่บอลมาถึงหน้ากรอบเขตโทษเนี่ย

ก็เลยทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยพลาดการได้ประตูขึ้นนำในหลายจังหวะเลยทีเดียวครับ
เมื่อวานแต่ว่าก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับหนึ่งคะแนนที่ได้มาครับ
มันมีจังหวะหลายเกมที่ทีมไทยกลับมาได้นะครับ
หลายคนก็บอกว่ามีเรื่องของโชคล้างเข้ามาในการแข่งขันเมื่อวาน
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของสภาพอากาศด้วยครับ
พูดถึงสักหน่อยว่ามีผลกับนักเตะไทยมากน้อยแค่ไหนในเกมต่อไปนะครับ

ก็ค่อนข้างมีผลทีเดียว นะ ครับ สำหรับสภาพอากาศ Puts it in.
เพราะว่า ทุกเกมที่ แข่งขัน จะ แข่งขันในช่วงเวลาเย็น นะครับ Simple. Wonderful, wonderful finish from Al-Saili.
ก็คือในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งถ้าดูจาก สภาวะที่กาต้าเนี่ย
เวลา สิบหกนาฬิกาเนี่ยอากาศจะเริ่มเย็นลงกว่าในช่วงกลางวันค่อนข้างมากนะครับ

แต่ว่านักเตะไทยถือว่าปรับตัวได้ดีนะครับ
เพราะว่าเดินทางมาเก็บตัวเป็นระยะเวลากว่าสิบวันแล้วนะครับ
ก็เลยทำให้ไม่มีผลกระทบมากนักนะครับ
คือในช่วงแรกที่พวกเขามาถึงเนี่ยอาจจะมีอาการป่วยเกิดขึ้นบ้างครับ
อยู่กับมันได้นะครับเป็นทวนาเมนต์ที่อาจจะฉุกละหุกนิดนึงครับ
แต่ว่าแน่นอนครับว่าทีมชาติไทยทำได้ดีในจุดนี้ครับ
ครับมีการพูดถึงเรื่องของ
รวมถึงจังหวะที่สมพรยศนั้นช่วยทีมเซฟทำให้ไม่เสียประตู
หลายต่อหลายครั้งในช่วงครึ่งแรกนะครับก็มีคนไปถามถ่ายว่า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสมพรยศแขวนอยู่ด้วยนะครับที่หลังตาข่ายนะครับ

ยอมรับนะครับว่าก่อนการแข่งขันนัดแรกจะเริ่มขึ้นเนี่ย
มีปัญหาเล็กน้อยครับเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขัน
จะนำผู้ตัดสินชาวจีนนะครับที่จะมาตัดสินในเกมระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียครับแต่ว่าในวินาทีสุดท้ายครับกลับกลายเป็นผู้ตัดสินชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับคือเปลี่ยนกันในช่วงวินาทีสุดท้ายเลยนะครับซึ่งทีมงานสตา
ชเองก็งงเหมือนกันว่าทำไมพวกเขาถึงเปลี่ยนผู้ตัดสินจากตะวันออกกลางมาตัดสิน
ในเกมที่มีทีมจากตะวันออกกลางแข่งขันนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ

ด้วยหนึ่งคะแนนก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายครับ

ถ้าได้มีโอกาสชมเกมนะครับ
ก็จะเห็นว่าสมพรยศก็จะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับ
ก็คือการที่เขาเนี่ยจะมีการห้อยพระอยู่ที่บริเวณประตูนะครับ
ก็คือพระเนี่ยได้มีโอกาสไปสอบถามจากสมพรมานะครับ
สมพรก็บอกว่าเป็นเสือของหลวงพ่ออุทัย
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ในรอบคัดเลือกแล้วนะครับก่อนแข่งขันเนี่ยก็ได้อธิษฐานให้
ทุกคนในทีมแคล้วคลาดแล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
ซึ่งปรากฏว่าเป็นไปตามนั้นจริงนะครับ
ส่วนจังหวะการเซฟลูกจุดโทษสมพรบอกกับทีมข่าวนะครับบอกว่า
ปกติแล้วจะเป็นคนที่ชอบการอ่านทางจากคู่แข่งนะครับ
ซึ่งคู่แข่งรายนี้เป็นกัปตันทีมของซาอุดีอาราเบีย
น่าจะสไตล์การยิงของเขาเป็นสไตล์แบบค่อนข้างคลาสสิกนะครับ
แล้วก็เรียกเสียงเฮจากกองเชียร์ชาวไทยกว่า
ร้อยชีวิตที่มาชมเกมการแข่งขันได้เลยทีเดียวครับ
อีกหนึ่งจังหวะนะครับก็คือจังหวะที่ชยวัฒน์ศรีนาวงศ์นั้น
ลื่นตรงบริเวณกลางสนามในแดนของซาอุดีอาราเบีย
แล้วสตัสถึงขั้นขาดเลยก่อนที่ผู้เล่นสาอุนั้นจะหลุดเข้าไป
คนแล้วเขาก็จ่ายให้ผู้เล่นที่รับหน้าเข้าไปยิงเข้า
ทำให้ซาอุนั้นไม่ได้ประตูหนีไทยเป็นสอง
จังหวะนี้ไล่ฟังหน่อยครับสตั๊ดถึงขั้นขาดตามที่เห็นในภาพแบบนี้เลยนะครับ

ครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่สภาพสนามค่อนข้างลื่นตามสภาพอากาศ
ที่มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างชื้นนะครับ
เป็นจุดที่ชายาวัฒน์เนี่ยลื่นล้มลงลื่นลงไปแล้วลื่นแรงมากนะครับ
กลายเป็นว่าพอลื่นเนี่ยมีผู้เล่นของซาอุดีอาราเบียหลุดเข้าไปสามคนครับ
ซึ่งถ้าในจังหวะแรกผู้เล่นคนที่แย่งบอลจากชายาวัฒน์ไปแล้วยิงไปเลย
ก็อาจจะเป็นข่าวร้ายของทีมชาติไทยครับ
แต่ปรากฏว่าเขาอาจจะรีบไปหน่อยนะครับ

ซึ่งผู้เล่นที่เติมขึ้นมาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งลำหน้าจากตั้งแต่แรกแล้วนะครับ

จังหวะนี้ที่ไม่เสียประตูก่อนที่จะมาตามตีเสมอได้สำเร็จครับ
ส่วนสตั๊ดนะครับก็มีคู่ใหม่นะครับ

อีกหนึ่งประเด็นนะครับการได้หนึ่งคะแนนของทีมไทยกับการเช็คฟอร์ม
เช่นเดียวกันนะครับเกมอีกหนึ่งคู่
สองทีมอย่างทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีเหนือนั้นฟอร์มเป็นอย่างไร

รวมถึงโอกาสของไทยด้วยครับกับการมองฟอร์มของไทยจากทีมในต่างแดนครับ
ส่วนตัวแล้วคิดว่าญี่ปุ่นในชุดนี้ยังมีจุดบกพร่อง
คือดูเหมือนการเตรียมทีมของญี่ปุ่นจะเตรียมกันมานาน
แต่ว่าเกมนัดแรกมีจุดโหวชัดเจนโดยเฉพาะในส่วนของแผงหลัง
ที่หลายจังหวะเนี่ยเกาหลีเหนืออาศัยจังหวะยิงไกลนะครับ
แล้วก็เกือบที่จะเป็นประตูหลายจังหวะนะครับ
ทั้งจังหวะฟรีคิกก็ตามจังหวะการสับกายยิงหน้ากรอบเขตโทษก็ตามนะครับ
ส่วนนี้เนี่ยคือก็ต้องยอมรับด้วยว่าเกาหลีเหนือเขาก็วางแผนและเตรียมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้มาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
นัดแรกญี่ปุ่นค่อนข้างอึดอัดนะครับ
โดยเฉพาะเกมครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสถูกเกาหลีเหนือตีเสมอในหลายๆจังหวะด้วยนะครับ
คู่แข่งของไทยเนี่ยถ้ามองแล้วญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือถ้าให้ประเมินสถานการณ์เนี่ยน่าจะพอๆกันนะครับ
ทีมชาติไทยเองก็มีโอกาสที่จะแบ่งแต้มจากญี่ปุ่นได้เป็นอย่างน้อยด้วยนะครับ
ถ้าหากว่าทีมชาติไทยทำได้ ดีกว่าในเกมที่เจอกับซาอุดิอาระเบียไปปรับปรุงข้อบกพร่องนะครับ
แล้วก็นำมาแก้ไขกับเกมในวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้ครับ
รวมถึงเกาหลีเหนือเองด้วยนะครับเกาหลีเหนือก็ถือว่าดีจากก็ดีกว่า
เพราะว่าเขาได้มีโอกาสมาเก็บตัวที่ตะวันออกกลางกว่า สาม เดือนเลยทีเดียวครับ

ถือว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้แฟนบอลไทยนั้นมีแรงใจในการส่งเชียร์ทีมชาติไทยในเกมต่อไปนะครับ